ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้าน
เขาบอกทนทุกข์ทรมานมานานมากเลย

ชอบไปพังบ้านคนอื่นไปทำลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในชุมชน
ถึงขั้นที่ว่ามีแก้ผ้าล่อนจ้อนแล้วก็อลวาดด้วยนะคะ

เนี่ยคือแก้ผ้านะแล้วก็ในมือถืออะไรก็ไม่รู้เหมือนเป็นอาวุธอะไรสักอย่าง

นี่คือชาวบ้านในพื้นที่ตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เขาเรียกกันว่าในดงหรือในคงนี่แหละ
อายุห้าสิบห้าแก้ผ้าเลย เดินอารวาสแบบเนี้ย
รู้สึกว่าในมือเขาถือเหมือนจะเป็นขวานนะคะ
แล้วก็ไปหยุดอยู่หน้าบ้านหลังเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นภาพอะยังดีนะเจ้าของบ้านเขาเห็นอะ

ส่วนกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงค่ะ

ในคงเดินเข้ามาเหมือนกับจะเอาขวานที่อยู่ในมือไปทุบที่รูปปั้น
แต่พอได้ยินเสียงตะโกนก็ตกใจเดินกลับออกไป

วิรกรรมของในโคงมันไม่จบแค่นี้นะคะ
คือในคงคนนี้ชอบเดินตอนกลางคืน
แล้วมีจังหวะหนึ่งมุมหนึ่งที่แบบก้มลงไปที่หน้ารถกระบะ

นี่ยังดีที่เจ้าของบ้านมาเห็นแล้วดับไฟ

ไม่อย่างนั้นกระบะคันนี้อาจจะโดนไฟไหม้
วิรกรรมอย่างอื่นของในคงเนี่ยต่อเนื่องนะคะ
ไปทุบรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านบ้างล่ะ
ไปทำลายสารของบ้านอื่นบ้างล่ะ
ไปทุบนั่นทุบนี่โอ้โหหลายอย่าง
นี่ดูสิชาวบ้านบอกเดือดร้อนจริง

หมู่บ้านที่เกิดเหตุไปเจอกับนายพรมพิษอายุยี่สิบห้าปี
เป็นหนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน

ในคงถูกสารตัดสินจำคุกสี่เดือน

โทษออกมาเดือนธันวาคมปีที่แล้ว

แล้วไม่จบไม่หยุดอาละวาดอีกอะค่ะ อันนี้เขาทำลายไปเมื่อไหร่คะ?
เขามีเรื่องโกรธแค้นอะไรกับเราไหม อ่า ไม่มีครับ
แล้วเขามีอาการผิดปกติทางจิตไหมอันนี้เห็นชาวบ้านเขาบอกว่า
เสพกัญชากับเหล้าขาว ครับแล้วกลางคืนก็ชอบเหมือนกับ
ยังไงเขาคลั่งอะครับเขาตะโกนโวยวายอย่างนี้ครับ
แล้วเขาทำกับคนอื่นไหม มีใครได้รับบาดเจ็บบ้างไหม มีครับ มี
บาดเจ็บนี้ไม่น่าจะไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
มีแต่ทำลายข้าวของใช่ครับแล้วก็เผาอืมแล้วล่าสุดเขาทำยังไง
ล่าสุดนี้เขาก็แก้ผ้ามาจะทุบเนี่ยครับเทวรูปตรงนี้ อืม
ห็นก่อนครับก็เลยเขาก็เลยวิ่งหนีไปถ้ามีหน่วยงานไหนมาพาเขาไปรักษา
หรือพาไปไหนก็ได้ครับ คือตอนนี้ก็คือ ในตำบลสวายนี่ก็เดือดร้อน
มันน่ากลัวจริงจริงค่ะชาวบ้านแถวนั้นทุกคนบอกว่าอยู่กันอย่างหวาดระแวงค่ะ

ทีมข่าวของเรากำลังเก็บข้อมูลเรื่องในคงอยู่เนี่ยนะ
ปรากฏว่ามีในคงมานั่งหน้าบ้าน

อันนี้ชุดเรียบร้อย

ก็พยายามจะถามพยายามจะคุย

ก็ชาวบ้านฝากทีมข่าวอะค่ะว่า

เพราะว่ากลัวว่าจะไม่ปลอดภัยนะคะ
คือมันไม่ใช่แค่อารวาสคุ้มคลั่ง

ต้องให้แบบคนแบบผู้ปกครองอะไรอย่างนี้เนอะ
หรือไม่ผู้นำชุมชนก็ต้องไปดูให้เขาหน่อยแล้วล่ะนะฮะ